ตำรวจบอกโดนเขาแล้ว โดนผีหลอกเข้าแล้ว โดนอะไร
เพราะว่าได้ยินเสียงหญิงสาวกลางดึกครับ เอาไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
ขนาดตำรวจผีมยังไม่เว้นเลยเหรอ โอ้โหหลอกหมดเลยอะผีอะ
ผู้สื่อข่าวนะครับเขาได้รับแจ้งว่ามีเรื่องราวสุดลี้ลับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งฮะ
ได้ยินเสียงปริศนามันดังออกมาจากตึกร้างตรงนี้นี่แหละตอนนั้นน่ะ
คุณตำรวจเขากำลังปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรประจำป้อมยามช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ซึ่งเสียงที่ได้ยินเขาว่ากันว่าเป็นเสียงของหญิงสาวร้องสะอึกสะอื้นชวนขนหัวลุก
อารมณ์แบบนี้เลยน้องใบตองร้องแบบนี้เลยสะอึกสะอื้นผู้สื่อข่าวก็เอาพอแล้ว
ดูตรงนี้ก่อนดูตึกร้างนี้ก่อนน้องใบตองผู้สื่อข่าวเราลงไปดูเนี่ย
แค่กลางวันก็ดูน่ากลัวแล้วนะ คุณนึกภาพดูจินตนาการดู น่ากลัวมากนะ
กลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหนเพราะตรงนี้มันเป็นเพียงตึกที่มีแค่โครงสร้างปูนสองชั้น
แล้วปล่อยทิ้งร้างมานานหลายสิบปีโอ้โหหลายสิบปีแล้วเหรอ
แล้วตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นเจ้าของ
กับป้อมยามสายตรวจหมู่ห้าตำบลห้วยแล้งตำบลนาเกาะอำเภอลมเก่า
จังหวัดเพชรชบูรณ์แถวเพชรบูรณ์นั่นน่ะเอ้าขับรถผ่านไปผ่านมายังรู้สึกกลัวเลย
น่ากลัวคุณแล้วบ้านข้างคืออะไรสถานีตำรวจเหรอ
ตรงนั้นมันเหมือนเป็นป้อม ป้อมตำรวจครับน้องใบตองครับป้อมตำรวจ
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับร้อยเวรเจ้าของเรื่องกันดีกว่า
ก็คือร้อยตำรวจตรีสุรชาติชัยเทืองรองสารวัตรปราบปรามสพลมเก่า
อายุห้าสิบสามปีท่านนี้นี่แหละครับ
เขาเปิดเผยว่าตัวเขาย้ายมาเข้าเวรประจำป้อมยามนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
เหตุการณ์ชนชวนขนหัวลุกน่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนสักสองทุ่ม
ผีที่นี่มาเร็วเนอะสองทุ่มนี่ได้เสียงอื้ออย่างนี้เลย
เสียงมันอื้ออึงอื้ออึงเขาน่ะได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันมายังไง
คว้าไฟฉายคู่ใจ ไปด้านตะเวนเดินตรวจสอบรอบๆอาคารตึกแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมครับ คุณตำรวจบอกไม่เจอฮะ
ไม่เจอที่มาของเสียงไม่เจอตัวหญิงสาวได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
แล้ว อย่างนี้เลยอะแล้วใครจะอยู่ล่ะครับ
โอ้โห เอาเอาเอางั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
รวมไปถึงก่อนหน้าที่จะได้ยินเสียงเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างครับ
ประมาณสองสามทุ่ม พอดีผมนอนอยู่ผมก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้
เป็นเสียงร้องไห้แบบเบาแบบเหนื่อยครับ
ก็เดินเดินดูตามบริเวณต่างแล้วก็ไม่พบครับ

คิดว่าจะอยู่ต่อได้ไหมครับเนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้
ได้ครับต้องต้องอยู่ต่อให้ได้ครับ
มีพระมีอะไรห้อยคอไหมฮะ

เตรียมเตรียมพร้อมไว้ใช่ไหมครับ ครับเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ
ต้องอยู่ต่อให้ได้
นี่เสียงเสียงผู้หญิงเสียงวิญญาณร้องไห้เหรอ
ตำรวจร้องแล้วอะอยู่ต่อเลยได้ไหม

งั้นถามถึงของขลังกันหน่อย
อะไรที่พกติดตัวไว้แล้วทำให้จิตใจสู้ดี

ใช่ก็เข้าไปอยู่ในนั้นโดนขังสักเดือนสองเดือนจะบ้าแล้วนะ

เป็นของเข้มขลังที่สามารถสู้กับวิญญาณร้าย

นี่ท่านสวดมนต์ก่อนนอนเป็นประจำ
และยึดมั่นในพระหลวงพ่อใหญ่วัดตาน
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลมเก่ามาช้านานแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่กลัวผีหรอกครับ

เขาเล่าว่าเฮ้ยมันเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านพบเด็กหญิงอายุประมาณสักสิบขวบมาได้อะ
มานั่งอยู่แถวป้อมแถวเนี้ยแล้วตอนกลางคืนนะโอ้โห สมัยที่ไอ้ป้อมตำรวจตรงนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะชาวบ้านก็ก็เคยเดินไปถามเด็กคนที่เห็นนั่นน่ะไปถามเด็กว่าเอ๊ะมาทำไมนั่งตรงนี้แต่เด็กมันไม่ยอมตอบดูจากหน้าตาแล้วก็ไม่ใช่เด็กแถวนี้ด้วยชาวบ้านก็เลยรีบออกมาหนีกันไปเลยทีเดียว
เรื่องราวมันเหมือนกับว่าจะมีอาถรรพ์แล้วนะแบบเนี้ย ต้องลงไปพิสูจน์หน่อยละน้องใบตองคุณว่างไหม ร้องร้องก่อนร้องก่อนเลย นั่นน่ะสิ ค่ะอะฮะ ร้องก่อนได้ยินเสียงร้องไห้อีกอะ ใช่ดิฉันไป พิสูจน์ โอ้ยเอากลางวันก็น่ากลัวแล้วจะให้ดูกลางคืนอีกเหรอ ไม่เอาดิฉันร้องไห้ก่อนร้องไห้ก่อน อุ๊ย คุณดูบรรยากาศกลางคืน นั่นน่ะสิ